ตอนนี้คนที่ติดเชื้อ ที่เราพบทุกคนก็ได้รับการนำตัวมาที่
ในแต่ละจังหวัดนะครับ คนที่สัมผัส ที่มีความเสี่ยงสูงที่ใกล้ชิดมากๆก็ พบ เอ่อเยอะแล้วนะครับแล้วก็มี
การตรวจ เชื้ออะไรต่างๆส่วนใหญ่ยังไม่พบอะไร นะแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่
เพราะว่ารู้ว่าตัวเองป่วยกลับเข้ามา ก็แทนที่จะมาหาหมอมาพบแพทย์

ความรับผิดชอบแล้วก็ยัง ขึ้นรถขึ้นลาอะไรต่างๆอย่างที่บอกกับคนเหล่านี้เนี่ย
ทำความสูญเสียให้กับบ้านเมืองอย่างมหาศาล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงวันหยุดยาวของเดือนนี้นะคะเรากลับมาที่เรื่อง
ของโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีที่มีข่าวว่ามีคนลักลอบเข้ากลับเข้าประเทศ แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเชื้อเป็นผู้ป่วย แล้วก็มีการแพร่เชื้อ
เนี่ยนะคะจนกระทั่งตอนนี้มีการยืนยันถึงการติดเชื้อภายในประเทศแล้วเนี่ยนะคะทำให้ต้องกลับมาคุยเรื่องนี้อีกครั้งเพราะว่าในส่วนของพื้นที่การท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนทางจังหวัดภาคเหนือก็จะเป็นเป้าหมายหนึ่งของคนที่เดินทางไปในวันหยุดนะคะแล้วก็เริ่มกระทบเพราะว่าเราจะเห็นเรื่องของข่าวการยกเลิกการจองที่พักนะคะหรือว่ายกเลิกร้านอาหารต่างๆวัน
เราจะเริ่มคุยกันสายแรกกับคุณหมอนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายก่อนเลยนะคะเราจะคุยกับนายแพทย์ทศเทพบุญทองค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณหมอคะจนถึงตอนนี้ของเชียงรายเอาจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยตัวเลขภายในจังหวัดเองเนี่ยมีผู้ป่วยทั้งหมดกี่รายคะ
ก่อนนะครับ เอาใหม่เลยนี่นะครับ เอาใหม่นี่เลยเนี่ยตอนนี้ที่เชียงรายวันนี้แถลงไปแล้วรวมทั้งหมดเก้ารายครับ
รายเป็นการติดเชื้อภายในทั้งหมดกี่คนคะคุณหมอ
ก็จากการซักประวัติเราคิดว่าเป็นการนำเข้านะครับติดเชื้อจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แปดราย
แล้วก็มีหนึ่งรายที่เข้าใจว่าน่าจะไปติดเชื้อจากเคสที่ได้รับเชื้อที่จังหวัดพะเยาครับ
คุณหมอคะลักษณะของการการจำกัดวงของผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำที่เชียงรายเนี่ย
ลักษณะปฏิบัติของเชียงรายทำยังไงกันอยู่ตอนนี้คะ
ครับสืบเนื่องจากเคสที่เชียงรายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกรณีลักลอบเข้ามานะครับ
แล้วก็เข้ามาตามช่องทาง ธรรมชาตินี่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าขอเข้ามาตามช่องทางที่ถูกต้องส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีในไทม์ไลน์เนี่ยในส่วนที่ลักลอบเข้ามาก็จะมีบางช่วงที่เขาแอบ อยู่ในพื้นที่ในพื้นที่อำเภอแม่สายบ้างอำเภอเมืองบ้าง
อืม เพราะฉะนั้นในวงของกลุ่มที่จะมีไทม์ไลน์ก็เป็นกลุ่มที่ลักลอบเข้ามาซึ่งเป็นวงแคบๆครับ ไม่เหมือน ที่เชียงใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้เดินทางออกไปนอกพื้นที่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนมากก็อยู่แต่ที่พัก นะครับ ค่ะ
แล้วก็เข้า มาในระบบการตรวจนะครับเพราะฉะนั้นในวงของกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีวงที่วงแรกเนี่ยในกรณีเคสหนึ่ง สอง สามเคสแรกเนี่ยนะครับมีอยู่สี่สิบกว่าคนเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นอยู่ในเคสที่เจ็ดครับผม อืม
คุณหมอคะถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยของเชียงรายมีความมีความจำกัดหมายถึงว่ามีความจำกัดในวงของผู้ที่ผู้ที่เกี่ยวข้องค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะคือจำกัดได้ไม่ไม่ได้ดูกระจัดกระจายมากถูกไหมคะ ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าไม่ได้มีการเดินทางไปมากนักยกเว้นเคสที่เจ็ดเคสเดียวครับที่เราก็ตามกันอยู่ เพราะว่าจะ ไปซ้อนกับ กับเหตุการณ์ของน้องที่พะเยาแล้วก็เชียงใหม่ครับผมครับ อืมค่ะ ค่ะ
คุณหมอคะถ้าถ้าสมมุติเราเราดูไปเฉพาะที่น้องกรณี เคสที่เจ็ดเนี่ยนะคะเคสที่เจ็ดเนี่ยการสืบสวนหรือว่า หรือว่าสอบสวนโรคเนี่ยนะคะเท่ากับว่าสามารถจะกินกินพื้นที่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับน้องคนที่เจ็ดนี้ได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้เราคาดว่าได้เกือบทั้งหมดแล้วครับเพราะว่าผมต้องผมต้องนำเรียนว่าพอดีไม่ได้เตรียมรายละเอียดไว้นะครับแต่ว่าเพิ่ง เพิ่งรวบรวมกันได้เสร็จช่วงบ่ายนี้ครับมีทั้งเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำแต่จำนวนไม่มากนะครับไม่เป็นไร ค่ะ
เพราะ ว่ามันอยู่ในวงแคบแต่ว่าก็มีประเด็นว่าเขาไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแล้วก็ที่สิงห์ปาร์คอันนี้มันจะเป็นการประเมินแบบกระจัดกระจายเพราะฉะนั้นต้องเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ให้บุคคลที่คาดว่าอยู่ใกล้บริเวณที่น้องเขาเข้าไปเนี่ยให้มาแสดงตัวซึ่งเราค่ะ ประชาสัมพันธ์ออกไปในภาพกว้างตั้งแต่
สองวันมาแล้วครับ ค่ะถ้าถ้าเราเอางี้ถ้าสมมติเรียนฟังจากคุณหมอเนี่ยคือน้องคนที่เจ็ดกับการ สอบสวนโรคเนี่ยนะคะดูจำกัดวงได้แต่ถ้าเราเราใช้วิธีการมองแบบมองพื้นที่ที่เขาไปเนี่ยนะคะสิงห์ปาร์คที่ว่านี้เนี่ยอันนี้เนี่ยทางทางการจะสามารถยืนยันได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าอย่างน้อยยืนยันได้เมื่อไหร่คะว่าไม่น่าจะมีเพิ่มขึ้นจากนี้แล้วอะค่ะ
แล้วเราได้มีการสุ่มตรวจในพื้นที่เขตอำเภอเมือง
เขตพื้นที่ของอำเภอแม่สายนะครับ
สุ่มตรวจไปแล้วสามวันติดกัน

ผมเข้าใจว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าหกร้อยลายนะครับ
ในพื้นที่นะครับค่ะครับเราไม่พบเชื้อเพิ่มบวกเพิ่มเลย
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าในเคสที่เจ็ดเนี่ย
หลายคนกังวลเนี่ยผมว่ายังมีความเสี่ยงต่ำอยู่นะครับ
แต่ก็ต้องติดตามให้ให้ครบถ้วนอีกสักวันสองวันนะครับ

คือคือเราพอจะเห็นวิธีปฏิบัติมาตลอดตลอดทางตลอดปีของทางสาธารณสุขนะคะ
แต่ว่าทีนี้ถ้า ถ้าเราลองดูจากข้อกังวลเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
คือการตรวจแล้วเนี่ยแล้วไม่พบเนี่ยจำเป็นต้อง
ยกตัวอย่างเช่นตัวเลขหกร้อยลายที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ต้องมีการตรวจอีกรอบนึงเจ็ดวันให้หลังไหมคะ
หรือว่าอันนี้คือจบแล้วคะคุณหมอไม่จำเป็นครับเพราะว่ากลุ่มที่ตรวจแบบสุ่มนี้
เราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับเราก็จะให้ให้คำแนะนำครับ
ผมย้ำนะครับไม่ใช่กักกันตัวเองนะครับให้สังเกตอาการตัวเอง
ภายใน สิบสี่ วันนับจากวันที่ ยี่สิบเก้า ที่เป็นเหตุการณ์ที่มีการเข้าไปใน งานคอนเสิร์ตที่สิงห์ปาร์คนะครับ
นับไปสิบสี่วันครับจะหมดประมาณวันที่สิบกว่าสิบสองเมื่อไงเนี่ย
ผมจำไม่ได้แล้วสิบสอง สิบสามธันวาก็สังเกตอาการครับ
ถ้าไม่มีไข้ไม่มีอาการผิดปกติทางเดินหายใจอะไร
ก็ถือว่าปกติดีไม่จำเป็นต้องมาตรวจซ้ำ
แต่ถ้าภายในสิบสี่วันเนี่ยมีอาการผิดปกติขึ้นมา
ก็สามารถมาปรึกษาเพื่อตรวจซ้ำได้ทันทีครับ
ค่ะทีนี้ในในภาพในภาพของภาพรวมของจังหวัดเชียงรายค่ะคุณหมอ
ตอนนี้เชียงรายเองได้รับผลกระทบจากข่าวคราวลักษณะแบบนี้
ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้บ้างไหมคะแล้วก็ช่วงใกล้ปลายปีขนาดนี้ค่ะ
ผมผมคิดว่าพอดีวันหยุดยาวอาทิตย์หน้านะครับคุณจอม
ผมคิดว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ในส่วนของคนเชียงรายเองเนี่ยมีความเข้าใจ
แล้วก็รู้ดีว่าเรากำลังต่อสู้กับการที่มีคนไข้ประเทศเพื่อนบ้าน
หลุดเข้ามาในระบบนะครับซึ่งเราพยายามดักจับอยู่นะครับ
จริงตอนนี้ผมว่าคนเชียงรายเข้าใจแต่ว่าข่าวที่ออกไปก็อาจจะทำให้คนจังหวัดอื่นนี่มีความวิตกกังวลอยู่บ้าง
แต่เราพยายามที่จะ ส่งสัญญาณทาง สื่อหรือทางสิ่งต่างๆเนี่ยให้สะท้อนให้เห็นว่าอืม
มีการดำเนินการอย่างเต็มที่ในการ ตรวจหากลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำให้ครบถ้วน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการกระจายของผู้ติดเชื้อออกไปอีกนะครับ
ซึ่งถ้าสามารถทำได้ภายใน สามสี่วันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า
หลังจากเหตุการณ์ที่วุ่นวายมาตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบมาเนี่ย
น่าจะคลี่คลายไปได้ครับแล้วก็ช่วงวันหยุดยาวก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลที่มีคนจะเข้ามาเชียงราย
เพราะช่วงนี้เชียงรายอากาศดีนะครับ
คือในในส่วนของการจำกัดวงถ้าฟังจากคุณหมอทั้งหมดแล้วเชียงรายไม่ได้น่าห่วงเท่ากับ
เท่ากับจังหวัดเชียงใหม่ถูกไหมคะเพราะว่าดูเหมือนจะห่วงอยู่แค่แค่กรณีเดียว
แล้วก็ถึงแม้ว่าคนที่มาตรวจอีกหกร้อยลายเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำอยู่แล้วถูกไหมคะคุณหมอ

ทีนี้ในในส่วนของหลังจากนี้ไปบ้างค่ะอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมาก็คือว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกได้หรือไม่นะคะ
เช่นไม่ได้ให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้ทันสังเกตตัวเองอย่างใกล้ชิดว่าเอ๊ะตัวเองถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็สังเกตตัวเองอย่างใกล้ชิดหรือเปล่าเนี่ย
เราเราทำแผนเผชิญเหตุไว้อยู่แล้วครับคุณจอมขวัญครับแผนเผชิญเหตุที่ว่าเนี่ยทำซีนาริโอไว้เนี่ยว่าจะมีจำนวนคนไข้มากมากเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบลายเนี่ยนะครับเราทำแผนเผชิญเหตุไว้แล้วว่าถ้าในกรณีของตั้งแต่มีจำนวนผู้ป่วยจำนวนเล็กน้อยไปจนถึงจำนวนมากเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรผมเรียนอย่างงี้ครับว่าศักยภาพด้านการรองรับการรักษาพยาบาล
ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเรามีศักยภาพเนี่ยในการที่จะรับกรณีจำเป็นต้องรับผู้ป่วยไว้นอนได้ถึง สี่ร้อย เตียงนะครับ เพราะว่าเราใช้ ศักยภาพรวมทั้งจังหวัดนะครับซึ่งก็ที่สำคัญก็คือโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมนะครับก็ระดมทำแผนระดมค่ะอืม ค่ะทรัพยากรไปใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจในเรื่องของการรองรับผู้ป่วยนะครับถ้ามีจำนวนมากขึ้น ส่วนของเรื่อง

มีอยู่ในขั้นตอนรอแบบนั้นคือตอนนี้ถือว่าจำกัดวงได้แล้วสำหรับคนที่น่าจะเกี่ยวข้องถูกไหมคะ ถูกต้องครับคนที่น่าจะเกี่ยวข้องเราก็ล็อกแล้วก็กักตัวไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เฝ้าดูอาการเพราะฉะนั้นตอนนี้เราถือว่าเราจำกัดวงได้ครับ ค่ะคุณหมอคะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เชียงใหม่อีกหนึ่งจังหวัดค่ะขอบคุณคุณหมอตอนนี้ ค่ะ สวัสดี ค่ะ คุณผู้ชมคะเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้วก็อากาศแบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยว ครับ ขอบ ขอบคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ
ลองไปที่เชียงใหม่คุยกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลองบริหารเวลาที่จะคุยกับทางเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เราจะคุยกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรก่อนนะคะ
เราจะคุยกับนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์ค่ะคุณหมอกมลสวัสดีค่ะ
คุณหมอที่พิจิตรจริงตัวเลขออกมาในข่าวนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะพิจิตรเป็นยังไงบ้างคะ
พิจิตรก็ตอนนี้มีคนติดเชื้อ ที่ confirm แล้วนะครับก็มีอยู่คนเดียวครับ
ซึ่งส่งผลยังไงกับพิจิตรไหมคะคุณหมอแม้แม้ว่าตัวเลขจะเป็นหนึ่งคนนะคะ
คัดกรองพบกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิดและกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่างนะครับ
ตอนนี้ก็กลุ่มที่มีความเสี่ยงที่เสี่ยงสูงมากซึ่งอยู่กินอยู่กินหรือว่าร่วมร่วมวงกับผู้ป่วยเนี่ย
ส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงก็มา มีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบห้ารายนะครับ
ตอนนี้ก็ตรวจไปแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบห้ารายก็ผลเป็นลบทั้งหมดครับ
อันนี้หมายถึงเสี่ยงต่ำใช่ไหมคะคุณหมอจากห้าร้อยกว่าเนี่ยค่ะ
คือเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงเก้าคนที่ว่าเป็นเหมือนกับแบบเหมือนกับใกล้ชิดมากมากสัมผัสกันเลยอย่างนี้ถูกไหมคะ
นั่งกินนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
แต่ว่าเป็นเสี่ยงถ้าแล้วก็เสี่ยงสูงอีกแบบหนึ่งคือห้าร้อยสามสิบห้าคนใช่ไหมคะคุณหมอ

ออกมาแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนแต่ว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนคือเป็นลบนะคะ
ครับครับครับผมค่ะ
คุณหมอทีนี้ของพิจิตรที่คุณหมอบอกเนี่ยคือจริงแล้วตัวเลขถ้าถ้าเป็นตัวเลขยืนยันผู้ติดเชื้อเนี่ยมีแค่หนึ่งรายเท่านั้นเนี่ยนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากรอบแรกคือระลอกแรกตลอดทั้งปีที่เขามีกันเนี่ยพิจิตรไม่มี
เลยทำให้รอบนี้ค่อนข้างจะกังวลกันเยอะใช่ไหมคะ

แต่แต่ว่าถ้าสมมุติเราพูดถึงนะคะในกรณีถ้ามีผู้ติดเชื้อสมมุติว่ามีมากกว่าหนึ่งรายในพิจิตร
ยังไงเนี่ยสาธารณูปโภคหรือว่าหยูกยาเตียงพยาบาลสถานสถานพยาบาลยังไงก็คือพอถูกไหมคะคุณหมอ
ตรงนี้ทางสาธารณสุขระบบดูแลรักษาของเราก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมทั้งระบบกักกันนะครับ
เตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างตั้งแต่รอบแรกแล้วครับครับผม
แล้วส่วนใหญ่ที่คนกังวลกันเนี่ยค่ะคุณหมอสิ่งที่คนพิจิตรกังวลกันคือกังวลว่าจะต้องอยู่แต่บ้าน
ผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าหรือว่าที่กังวลกังวลประเด็นไหนมากที่สุดคะ
ประเด็นที่เขากลัวเรื่องจะติดเชื้อนะครับกลัวเชื้อจะมีอยู่อยู่ในจังหวัดพิจิตรครับ
เรากลัวจะมีผู้ติดเชื้อที่ลงเหลือในจังหวัดพิจิตรกลัวว่าเขาออกไปทำธุรกิจธุรกรรมตรงนู้นตรงนี้แล้วจะติดเชื้ออย่างนั้นนะครับ
เราก็ต้องให้ความมั่นใจในประชาชนที่ตื่นตนกเราก็บอกว่าคนที่ติดเชื้อใกล้ชิดที่สุดเนี่ย
เราสามารถเอาเก็บเอาไว้ที่กักกันหมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องคนที่อยู่ใกล้ชิดคนอื่นก็แค่เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่สามารถจะติดกันได้นะครับครับ
คุณหมอถ้าเราถามย้อนกลับไปตอนที่จังหวัดอื่นทั่วประเทศมีรายชื่อผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นที่พี่จิตไม่พบเลยเนี่ยคือมาตรการที่พี่จิตใช้หรือว่าสิ่งที่พี่จิตทำเนี่ยเพราะอะไรถึงไม่มีผู้ป่วยเลยคะ
แล้วก็ถ้าเข้าไปในสถานบริการต่างๆแล้วก็ลงทะเบียนในไทยชนะอะไรครับก็ทำตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็ผลที่ไม่ติดเชื้อในในจังหวัดพิจิตรไม่เกิดเลยครับเชื้อนำเข้าก็มีแล้วคนนี้ก็เป็นเชื้อนำเข้าจากพม่าด้วยครับไม่ใช่เชื้อที่เกิดจากพิจิตรครับ
คุณหมอในส่วนของการการรอผลเนี่ยนะคะ กลุ่มกลุ่มแรกที่บอกว่าสัมผัสเลยเนี่ยแล้วรออยู่อีกสองคนเนี่ย แล้วก็บวกอีก สองสามร้อยคนอันนี้ตัวเลขคร่าวๆนะคะที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงแต่ว่าไม่ถึงกับสัมผัสเนี่ย ผลจะออกมาอีกกี่วันคะ
ก็เย็นนี้ก็ออกมาบางส่วนแล้วครับเย็นนี้เห็นบอกออกมา ออกมาอีกหกสิบคนก็ผลลบทั้งหมดครับ แต่ ว่าคือถ้าจะเอาไป ทางการถ้าเอาเป็นทางการเนี่ยก็คงจะเอาเป็นเที่ยงพรุ่งนี้เขาจะตัดตัดตัดยอดอีกทีคือผลมันคัดมันมันไม่นิ่งครับผลไม่นิ่งเพราะว่าเราทำเราทำส่งไปเป็นชุดๆตลอดเวลาครับ อ๋อ แล้วต้องมีค่ะ อื
คุณหมอคะถ้าสมมุติเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ครับ ครับตอนนี้เราก็ดำเนินการตอนนี้ผู้ป่วยที่มีมี contact เนี่ยเราก็ทำการ swab ทำการเก็บ เก็บตัวอย่างไปตรวจอยู่ที่จังหวัดพิจิตรที่โรงพยาบาลพิจิตรตลอดนะครับตอนนี้ก็มีมีมีมีเคสมาทำอยู่นะครับ
ก็เลยผมก็เลยทำเรื่องไปยืมรถพระราชทานในในส่วนของท่านในหลวงที่มอบให้กระทรวงสาธารณสุขไว้นะครับ
ก็ทำทำเรื่อง ขอยืมไปที่ทางขอนแก่นขอนแก่นก็เลยให้ให้มาวันนี้วันคันนึงนะครับ
ก็เลยเอาตรงนี้มามาช่วยในการคัดกรองทั้งหมดของผู้ป่วยที่มีจำนวนมากๆอย่างนี้ครับ
คุณหมอคะถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยถ้าฟังจากอย่างนี้เนี่ยนะคะ
คือตัวเลขที่ออกมาคาดว่านะคะคาดว่าอาจจะไม่พบผลที่ติดเชื้อเพิ่มเติมด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่สมมุติสมมุติว่าออกมาเป็นลบหมดเลยคำถามคืออีกกี่วันต้องมีการตรวจซ้ำคะ
หรือว่าตรวจแค่รอบนี้ถ้าเป็นลบก็คือจบคะสำหรับพิจิตร อ๋อกลุ่ม
กลุ่มที่ close close contact หมายว่าคนที่ใกล้ชิดจริงๆอะก็ต้องรออีกประมาณสิบถึงสิบสี่วัน
เราก็อยู่สถานกักกันเราตลอดนะครับ
คำว่ากักกันหมายว่าต้องอยู่ในในการควบคุมของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรา
แล้วก็อยู่ในสถานที่เรารับจัดให้ด้วยครับครับ
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีการตรวจซ้ำใช่ไหมคะ
แล้วก็ระหว่างที่สมมุติผลออกนะคะคุณหมอในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้
แล้วก็จะต้องตรวจอีกเนี่ย
ในระหว่างที่ก่อนจะตรวจซ้ำอีกครั้งเนี่ย
อยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นของทางการใช่ไหมคะ
ครับเป็นของทางการส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ในที่บ้านอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีเจ้าที่สาธารณสุขคอยไปกำกับดูแล
มีอสมเข้าไปกำกับดูแลไปว่า
ตรวจร่างกายไปวัดอุณหภูมิทุกวันครับครับผม

เดี๋ยวเราลองติดต่อทางเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่นี่คนก็อาจจะกังวลเยอะ
เพราะว่าเป็นจังหวัดที่คนน่าจะจองที่เที่ยวไว้เยอะนะคะ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าลองดูว่าถ้าได้เชียงใหม่
เดี๋ยวเราลองคุยกับเชียงใหม่แล้วลองแบ่งเวลาดูกับ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เดี๋ยวลองบริหารเวลาดูสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหนึ่งจังหวัดที่น่าจะมีผลกระทบต่อ
การท่องเที่ยวมากที่สุดตอนนี้เลยเนี่ยนะคะก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เชียงใหม่ถ้าเอาตัวเลขที่ยืนยันตอนนี้นะคะก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ย
ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่นำเข้าทั้งหมดนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เน้นไปที่ความเชื่อมั่นหน่อยนะคะเพราะว่าคนที่จองที่พักไว้ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ย
ยังไปได้ตามแผนเดิมหรือเปล่านะคะเราคุยกับรองผู้ว่าวีรพันธ์ดีอ่อนค่ะ
รองสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ ผมวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะท่านรองค่ะดิฉันใช้ตัวเลขตามสาธารณสุขที่ยืนยันจนถึงตอนนี้เนี่ยยังเป็นสามรายอยู่นะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีตัวเลขเพิ่มเติมของเชียงใหม่เข้ามาว่ามีการติดเชื้อภายใน
ทีนี้แต่ในแง่ของความเชื่อมั่นคือความเชื่อมั่นเนี่ยไม่ได้รอตัวเลขแล้วอะค่ะ
ท่านรองตอนนี้บรรยากาศในเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหรถติดครับคนมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย

ไม่มีผลครับทุกจุด ทุกสถานที่ยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยวครับอ่า ค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของเชียงใหม่เองเตรียมรับเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้างคะ
คือถึงแม้ว่าจะตัวเลขไม่เพิ่มนะคะท่านรองแต่ว่าในแง่ของการที่คนไปอยู่กันในพื้นที่เดียวกันจำนวนมากๆเชียงใหม่เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ครับก็มาตรการป้องกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การสวมใส่หน้ากาก อนามัย นะครับ
รวมทั้งเรื่องของรักษาระยะห่างทางสังคม แล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับ
การคลุกคลี หรือว่าการ
อยู่ในที่แออัดยัดเยียด ที่ผู้คนหนาแน่นในระยะเวลานานๆนะครับค่ะ
รวมทั้งใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ ก็ทำทุก
ครับครับก็ทำทำทุกทุกมิตินะครับ
ที่ที่จะให้ให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เกิดความมั่นใจ
แต่ว่าเหมือนเหมือนที่เรียนก็คือว่า

เชื้อที่เขานำเข้ามาจากภายนอกนะครับ
ค่ะ มี
มีกิจกรรมไหนหรือว่ามีสถานที่ไหนที่ทางเชียงใหม่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะ
โดยเฉพาะเช่นนะคะเช่นมาตรการก่อนเข้าไปในพื้นที่นั้น
หรือว่าการจำกัดจำนวนคนอย่างนี้ค่ะ

สำหรับมาตรการนี้ก็ใช้กับทุกสถานที่
ไม่ว่าจะเป็นตลาด ร้านรวงต่างรวมทั้งที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ตลอดจนสถานประกอบการสถานบริการต่าง

ค่ะไม่มีพื้นที่ไหนที่ทางเชียงใหม่รู้สึกว่าต้องห่วงเป็นพิเศษในวันที่เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ

ในส่วนของเชียงใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมันมันมีผลต่อยอดการจองที่พักหรือว่าการจองบริการอื่นๆของเชียงใหม่บ้างไหมคะ อ๋อใน
ในภาพรวมยังบวกอยู่ยังยังยังดีอยู่นะครับยังคงที่อยู่เนี่ย
ตอนนี้ผมมา เตรียมที่จะ มามาร่วมงานกับกรมอนามัยอยู่ตรงหัวประตูท่าแพ
ก็ยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งพี่น้องชาวเชียงใหม่เองครับ
ต้องต้องเรียนว่าเชียงใหม่ยังมีความเป็นปกติอยู่นะครับไม่ว่าคนจะ เข้ามาเราไม่มีการกักกันตัวนะครับ
ไม่มี คือทุกอย่างใช้ชีวิตตามปกตินะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมครับผมครับ
เอ๊ะรองคะตอนก่อนที่สมมติเราเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะในรอบแรกที่มีการระบาดหลายจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
บางจังหวัดเนี่ยเลือกที่จะใช้การตรวจคนขาเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่รอบนี้ต้องใช้ไหมคะ
เชียงใหม่โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านจรดิตสงวนสัตว์นะฮะ
การป้องกันอาทิเช่น ได้สั่งให้อำเภอชายแดนทั้งห้าอำเภอนะครับ
ได้ลงพื้นที่ไปที่จะไปคอยเฝ้าระวัง คนที่จะลักลอบเข้าออกตามแนวชายแดนในช่องทาง ธรรมชาติอืม
ในส่วนของถนนเนี่ยก็ตั้งจุดสกัดจุดตรวจนะครับค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ คนที่นำเชื้อเข้ามาตามเส้นทางที่เคยใช้
ก็คือรอยต่อระหว่างจังหวัดเพื่อนบ้านกับจังหวัดของเรานะฮะ
เราตั้งไว้ที่พื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดกับอำเภอแม่อายครับสองจุด
ในส่วนของโควิดหมู่บ้านตำบลนะครับก็ลงไปทำงานกันอย่างเข้มข้นที่จะเอ็กซเรย์ว่า
มีบุคคลแปลกหน้าหรือคนในหมู่บ้านนะครับที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะไปสัมผัสกับ
ผู้ที่เดินทางไปทำงานในต่างแดนหรือไม่อย่างไรครับเราทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะรองรองผู้ว่าคะถ้าถ้าเราดูจากตัวเลขตอนนี้เนี่ย
ยังเป็นสามคนที่เป็นนำเข้าอยู่จากต่างประเทศนะคะแต่ทีเนี้ยท่านผู้ว่า
คร่าวก็ได้ค่ะตัวเลขว่าตอนนี้มีการรอผลคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ว่าจะเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำหรือเข้ารักษณะที่เสี่ยงแบบสัมผัส
ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเนี่ยมีรออยู่เยอะไหมคะผลการตรวจ
ผลการตรวจที่ผ่านมาเนี่ยเราตรวจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อยู่ไม่กี่ท่านนะครับที่กำลังทยอยเดินทางเข้ามาครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ไปนะฮะแล้วก็แจ้งผ่านสื่อต่างไปเนี่ย
ก็มีพี่น้องประชาชนที่ปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์สถานที่ต่างๆที่ผู้ป่วยเคยเคยไปใช้ บริการ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารห้างสรรพสินค้ารวมทั้งโรงหนัง
ตอนนี้ทุกจุดนะครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่เคยไปใช้บริการในสถานที่เดียวกันในช่วงเวลาเดียวกัน ครับ
ที่ผู้ป่วยไปใช้มามาตรวจหมดแล้วครับ
ค่ะ รองรองคะตัวเลขตอนนี้เนี่ยถ้าคร่าวเรารอผลการตรวจอยู่เนี่ย
หลักเนี่ยถึงพันไหมคะหรือยังอยู่ที่เป็นหลักร้อยคนอยู่คะ อ๋อ

สักกี่ร้อยคะท่านรอง คร่าวก็ได้ค่ะถ้าไม่มีตัวเลขชัดค่ะ
ประมาณห้าร้อยครับประมาณห้าร้อยครับ
ซึ่งห้าร้อยที่ว่านี้เนี่ยตัวเลข สักประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จะได้เห็นสักวันไหนคะว่าผลออกมาเป็นเป็นลบหรือเป็นบวกนะคะท่าน
ไม่ผลผลออกมาเป็นลบเนี่ยผลออกมาเป็นลบทั้งหมดครับ
ไม่มีไม่มีบวกเลยนะครับครับผม
แล้วของเชียงใหม่เนี่ยนะคะผลในรอบแรกที่ออกมาเป็นลบ
ก็คือเท่ากับไม่ติดเชื้อนะคะแต่ว่าจะต้องมีการมีการ ตรวจอีกรอบนึง
เหมือนจังหวัดอื่นด้วยใช่ไหมคะ อ่าท่าน ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ท่านรองถ้าสมมุตินะคะคือเท่าที่ฟังกันตอนนี้
คือเรียนฟังจากทุกจังหวัดเนี่ยนะคะคือทุกจังหวัดพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนกับก็จำกัดวงได้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะจังหวัดในภาคเหนือนะคะ
แต่คำถามคือว่ามีการประเมินไว้ไหมคะว่าอาจจะพบลักษณะแบบนี้
ว่าจะเป็นลักษณะของการนำเข้าหรืออาจจะค้นพบภายในประเทศ
ก่อนถึงช่วงจังหวะปีใหม่พอดีอะค่ะเผื่อไว้ไหมคะ
ครับครับเราเราเราลงพื้นที่ทำงานกันเต็มที่ครับ ครับ
ค่ะได้มีการประเมินไว้ไหมคะว่าจะต้องระวังตรงส่วน
ไหนเป็นพิเศษคือนำเข้าหรือว่า หรือว่าติดภายในอย่างเงี้ยค่ะ นำเข้าเราเราเป็นห่วงเรื่องนำเข้ามากกว่าครับ อ่า ของเชียงใหม่นี่ต้อง
คุณทางท่านรองผู้ว่านะคะ ครับยินดีครับ

คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ที่มีการมีการพบนะคะว่ามีการลักลอบเข้ากลับเข้าประเทศไทยเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเนื่องจากคนที่เข้ามามีการเดินทางบางส่วน
ก็ทำให้นอกเหนือจากที่เข้าจากตรงจุดซึ่งเป็นพื้นที่ภาคเหนือเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
อาจจะไปสู่จังหวัดอื่นได้อย่างที่เราได้ยินกันในข่าว
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพราชบุรีหรือว่าที่มีการพบภายในเองนะคะ
แต่ว่าถ้าฟังแบบนี้นะคะคือการสอบสวนโลก
แล้วก็ตามหาตัวบุคคลเพื่อมาร์คตัวคนแล้วก็พากลับมาตรวจเนี่ย
ดูว่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมนะคะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่กลัวกันก็คือว่าถ้าไปในที่ชุมชน
เช่นไปเที่ยวผับนะคะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่าง
หรือว่าไปในพื้นที่ซึ่งมีคนจำนวนมาก
แล้วแน่นอนเราต้องยอมรับว่าบางอย่างเราหลวมกว่าในช่วงตลอดปีที่ผ่านมา
แล้วก็มีการพยายามที่จะวิเคราะห์กันนะคะว่า
จะกลายเป็นระลอกที่สองไหม
เพราะถ้าเข้าระลอกที่สองปุ๊บเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เราจะคุยกันกับทางท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์
ภาพรวมใหญ่ของประเทศเลยนะคะ

ครับสวัสดีครับ ค่ะ
อธิบดีคะถ้าเราประเมินภาพรวม
สิ่งที่เกิดขึ้นโซนภาคเหนือแล้วก็ลงมาบางจังหวัดในส่วนอื่นเนี่ย
หรือจะกลายเป็นเรียกว่าระลอกสองของการระบาดได้ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ผมคิดว่าเรายังไม่อาจจะบอกได้ว่า
มันเป็นละลอกสองหรือไม่อย่างไรเนาะ
เพราะว่าจริงคนที่ข้ามไปแล้วก็รับเชื้อกลับมาเนี่ย
มีอยู่จำนวนมากพอสมควรเนอะ
แล้วก็ขณะนี้ใครติดไปยังใคร
ยังต้องรอข้อมูลในการที่จะพิจารณาเรื่องพวกนี้อยู่อย่างรอบด้าน

เนี่ยเนื่องจากมันมีรูรั่วแบบนี้ไม่ว่าจะมาจากชายแดน
ซึ่งฝั่งแม่สอดก็เคยมีรูรั่วแบบนี้แล้วมันจบไปพอสมควรแล้วเนาะ
แล้วก็พอฝั่งทางภาคเหนือเนี่ยที่มีรูรั่วเข้ามาเนี่ย
เราก็พยายามไล่ไล่ตะคุบในแต่ละกรณีอยู่
ซึ่งขณะนี้เหตุการณ์มันยังเร็วเกินไป
ที่จะบอกว่าเราจะเหตุการณ์นี้เราจะคุมได้อยู่ได้ตลอดหรือเปล่าเนาะ
ก็ขึ้นกับ ว่าคนที่เขาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย อืม ค่ะ
มันมันเอาไปแพร่ให้ใครบ้างอย่างไร
ซึ่งอย่างที่เราทราบขณะนี้ก็มีแพร่ไปกับคนไทย
ที่อาจจะไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นอยู่อยู่คนสองคนอะไร
ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องว่ากันต่อไปครับ
ยังยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันจะเป็นการระบาดใหญ่
ที่ในวงกว้างหรืออะไรทำนองนั้นครับ
ท่านอธิบดีคะมันมันมีมันมีลักษณะอะไรที่มันพอบอกให้เห็นได้ไหมคะ
ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเท่ากับจะกลับมาระบาดระลอกสองนะคะ
ตอนนี้ผมคิดว่าอย่าเพิ่งกังวลไปเกินกว่าเหตุเลยครับยัง
อันนี้เป็นธรรมชาติของการติดเชื้อแบบนี้แหละครับ
แข็งของประเทศไทยก็คือว่าเรายังสามารถที่จะไล่ไล่หาทุกราย
ถ้าพวกเราจำเหตุการณ์ในเรื่องของสนามมวยของเรื่องผับได้เนี่ย
เราก็ไปไล่ตามอย่างนี้ครับแล้วสุดท้ายมันก็จบ
เราก็ไปไล่ตรวจจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีไปข้างใน
ไม่มีใครระบาดต่อไปที่ไหน
เราก็คิดว่าในกรณีอย่างนี้ขณะนี้ยังเร็วเกินไป
ถ้าเกิดสมมุติว่าอีก สองสามวันเนี่ยยังไม่มีใครที่ติดเพิ่มไปจากนี้เนี่ย
เราก็ถือว่าเหตุการณ์ก็อาจจะสงบลงได้นะครับ
อธิบดีคะถ้าถ้าเราดูจากวิธีการตรวจตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือการที่จะยืนยันได้ว่าคนหนึ่งคนไม่ว่าเขาจะเป็นเป็นคนที่ติดมาเอง
จากต่างประเทศหรือว่าติดจากภายในประเทศก็แล้วแต่
แล้วคนที่เข้ารักษณะกลุ่มเสี่ยงสูงแบบสัมผัสกัน
หรือกลุ่มเสี่ยงสูงในลักษณะแบบอื่นเนี่ยนะคะ
คือคนกลุ่มที่จะติดหรือไม่ติดเนี่ยต้องตรวจอย่างน้อยกี่รอบภายในกี่วันคะ
คือคืออย่างนี้เราจะใช้ประวัติในการสอบสวนโรคนี้ช่วย
ซึ่งมันมีวินโดพีเรียสประมาณห้าวัน
นึกออกไหมก็หมายความว่าถ้าเราได้ประวัติว่าคนที่กลับมาจากท่าขี้เหล็กสมมุติ
แล้วคุณคนเนี่ย positive แล้วคุณก็ไปคลุกคลีกับเขาเมื่อวานนี้สมมติอย่างนี้นะฮะ
อย่างนี้เนี่ยโดยปกติบางทีเราอาจจะยังไม่ตรวจตั้งแต่วันแรก
เพราะเรารู้ว่ายังไงเสียตรวจก็ไม่โพสิทีฟนะครับ
เราอาจจะตรวจรอจากนั้นสามวันหรือห้าวันแล้วเราค่อยตรวจอย่างนี้เป็นต้น
เราตรวจเลยเนี่ยนะครับเราก็จะเว้นไปแล้วก็คุมคุมตัวเขาไว้
คือการบอกว่า negative เนี่ยอาจจะไม่ใช่ negative จริงก็คุมตัวเขาไว้แล้วก็สามารถจะตรวจเขาต่อในเวลาอันสมควรได้
เพราะมันมีหลักทางวิทยาศาสตร์ว่า ยกเว้นว่าถ้าเขาคุกคลีกันมาสามวันสี่วันห้าวันแล้วเนี่ยเราก็อาจจะตรวจเลย
ยังไม่ได้กังวลอะไรมากสำหรับสำหรับการพบคนติดเชื้อถูกไหมคะ
ยังถือว่าอยู่ในการควบคุมแล้วก็สืบสวนโลกได้หมด
ถูกต้องครับถูกต้องครับทีนี้ขึ้นกับสถานการณ์ถ้าพรุ่งนี้สมมติว่ามีโผล่ขึ้นมาอีกห้าหกรายเจ็ดราย
ดำเนินการก็คิดว่า น่าจะยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังเรียกไม่ได้ว่าวันนี้มีการระบาดอย่างกว้างขวางจากกรณีนี้แล้วเนี่ยนะยังยังพูดอย่างนั้นไม่ได้สักทีเดียวครับ
ได้ค่ะถ้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมได้คุยกับสาธารณสุขอีกนะคะ

คุณผู้ชมคะคือถ้าถ้าคือแต่จริงคือวิธีปฏิบัติก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
คือยังไม่สามารถบอกได้ว่าเข้าสู่ความเสี่ยงที่จะเป็นการระบาดในรอบที่สองนะคะ
คือก็รอฟังสาธารณสุขอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็นะตอนนี้เท่าที่ฟังแต่ละจังหวัดที่อยู่เป็นเป้าใหญ่เนี่ยนะคะ

แต่แน่นอนขอความร่วมมือช่วยกันหน่อยค่ะ

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์มาใหม่